มีผู้ชายคนนึงนะครับที่นครนายกนะอายุห้าสิบหกปีแล้ว
หายออกไปจากบ้านหายไปแบบครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
ที่บ้านเขาก็เป็นห่วงว่าหายไปไหนสุดท้ายตอนที่ตามหากันอยู่เนี่ย
ไปเจอสุนัขคู่ใจของเขาชื่อเจ้าหนูหริ่งนะฮะ
มันอยู่แถวประตูระบายน้ำนอนอยู่ตรงนั้นแบบไม่ไปไหนเลย
นี่เจ้าหนูหริ่งนะฮะสุนัขคู่ใจของเขานะครับ
คนที่หายไปชื่อจิลวัตรรนเรืองฤทธิบุรีนะฮะอายุห้าสิบหกปี
ขี่จักรยานแล้วก็หายไปตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
วันนี้ไปเจอเจ้าหนูริงนะฮะมันอยู่แถวนี้
เขาก็เลยมาไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ฝ่ายน้ำล้นท่าช้างในตะมนต์ศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายก
นี่นะฮะ บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที
ก่อนที่จะหายตัวไปเป็นวันเนี่ยนะฮะ นายจิรวัตรวัยห้าสิบหกปีขี่จักรยานยนต์มาขี่จักรยานมา
ที่นี่ แล้วสุนัขของเขาเจ้าหนูริงก็วิ่งตามมา
หลังจากนั้นนะครับ นี่เห็นไหมฮะ
นายจิรวัตรเนี่ยเขาถอดเสื้อผ้า นะเหลืองเกงขาสั้นตัวหนึ่ง
แล้วค่อยไต่ลงไปไต่ลงไปในน้ำ จากนั้นไหว้ข้ามมา
มาที่ตรงกลางของ ฝ่ายอ่านี่นะฮะ
อยู่กลางน้ำด้วยนะครับอ่าแล้วก็มาถึงตรงกลางเนี่ย
เขาก็จะปีนขึ้นไป บนขอบปูน เจ้าหนูริ่งอยู่ตรงนู้นฮะ
ขอบสระตรงนู้นนะฮะไม่ได้ว่ายน้ำตามมาด้วย
แต่ว่าคุณจิรวัตรเนี่ยนี่เขาก็ค่อยเกาะค่อย
ไต่มาแล้วก็ปีนขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไต่ตามขอบปูน
ส่วนริมฝั่งนู้นเจ้าหนูริงสุนัขคู่ใจของนายจิลวัตร
ก็ยังนั่งนั่งนอนนอนรออยู่ อืม อ่านี่ฮะ
จิรวัตรเขาก็เดินไต่ตามขอบปูนตรงนี้นะ
ส่วนฝั่งนู้นเจ้าหนูริ่งมันก็เดินวนไปเวียนมาอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ที่เจ้านายของมันจอดจักรยานเอาไว้ก่อนจะว่ายน้ำเข้ามาตรงนี้
คือ ตรงจุดตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับว่านายจิรวัตรเนี่ย
เขาก็เดินไปเดินมานะบางทีก็ลงไปดำผุดดำไหว้
คงจะมาหาปลา มาหาปลาหน้าประตูระบายน้ำ
นี่นะฮะคือบางทีปลามันมาโอ้โหเหมือนที่ดักพอดีเลยฮะ
ตรงฝ่ายตรงนี้นะครับเป็นประตูระบายน้ำนะครับ แล้วก็นั่งอยู่บนขอบปูนนะครับ
กล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยมันจับภาพได้ไม่ต่อเนื่องนะครับทุกผู้ชมครับ
ลักษณะจะมีบางช่วงที่มันสะดุดบ้าง นะฮะ
คือพอมาเห็นภาพอีกทีนึง มันไม่เห็นช่วงเกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรยังไง
ที่เราดูดูตรงเนี้ยบางช่วงมันจะสะดุดบ้างอะไรบ้างแล้วมันเห็นอีกทีคือไม่เห็นจีรวัตรอยู่ตรงนี้แล้ว
แต่หนูริ่งมันยังอยู่ เนี่ยเห็นไหมแต่หนูริ่งยังอยู่
เลยไม่รู้ว่าไอ้ช่วงที่ภาพมันสะดุดอะ มันไม่ต่อเนื่องอะ เกิดอะไรขึ้น
แล้วนายจิลวัตรหายไปไหน แต่เจ้าหนูลิงมันยังอยู่ ใช่ค่ะ
นี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแล้วเห็นไหมตอนมาสิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที
ยี่สิบสี่ธันวาคม มันมีภาพช่วงที่สะดุดแล้วมันหายไปอะ
คือช่วงห้านาที แล้วมันเป็นห้านาทีสำคัญเหลือเกินไม่รู้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับทางทางนายจิลวัตรเขานี่ฮะเอาเป็นว่าเขาไม่กลับบ้าน
หายไปเลยทั้งวันทั้งคืน แล้วเขาตามหากันมาเจอเจ้าหนูริ่งอยู่ที่นี่
เขาเลยมาดูกล้องวงจรปิดนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
นายจ้างของนายจิรวัตรนะครับก็คือคุณอุดมพรเนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมาแล้วมาเห็นจักรยานของนายจิรวัตรเนี่ย
จอดอยู่แถวนี้พอดีมีกองเสื้อผ้าอยู่ด้วย
นี่มีหนูริงมันยังอยู่เลย เห็นไหมฮะ ค่ะใช่
เจ้าหนูริงเนี่ยสุนัขของเขาเนี่ยมันยังอยู่เลย
ซึ่งปกติ นายจิลวัตรเนี่ยเขาชอบไปหาปลา
ทีนี้ด้วยความแปลกใจก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ปกติเนี่ยเขาต้องไปเก็บวัวของเขาวัวที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย
วัวเข้าคอกแต่ไม่พาวัวเข้าคอก
แล้วหายไปไหนก็ไม่รู้หากันมาเรื่อยเนี่ย
เจอหนูริ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาตรวจสอบ
มาไล่ดูกล้องวงจรปิดทีนี้เห็นท่าชักไม่ดีแล้ว
มันมีช่วงเวลาห้านาทีของภาพที่มันหายไป ตัดสินใจ ลงไปงมหาดีกว่า
ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะ เจ้าหน้าที่ลงไปงมหาตรงจุดที่เจอเขาในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่ก็จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน ลงไปได้ชั่วโมงนึง
เจอร่างของนายจิรวัตรอยู่ใต้น้ำจริงนะฮะ ในฝ่ายตรงนี้ฮะ
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับนี่ฮะแล้วก็นำศพขึ้นมาครับ
คือผมไม่เห็นแกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่เมื่อวานเนี่ยเขาก็ไปกินเหล้ากับพวกเขาแหละ
แล้วทำไมวันนี้เราถึงมาสงสัยตรงนี้ล่ะพี่
ก็ผมขี่รถมามานาตรงนี้ไงเห็นรถแกจอดอยู่แล้วก็เสื้อโพ่งเสื้อผ้าก็ถอดไว้
มีเสื้อผ้ามีรองเท้า รถจอดอยู่แล้วก็มีขวดซิโพน่าจะเป็น เหล้าขาวไง

ก็สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับน้องชายของผู้ตายนะครับ
บอกว่าพี่ชายมาทำงานที่นครนายกได้สามปีแล้วนะครับ
สุนัขที่มานอนเฝ้าพื้นที่ตรงจุดที่เขามาหาปลาอยู่เนี่ย
ชื่อเจ้าหนูริงเป็นสุนัขเพศเมียอายุหนึ่งปีสองเดือน
เป็นสุนัขที่เก็บมาเลี้ยงนะซึ่งมันจะสนิทแล้วมันติดพี่ชายเขามาก
แต่ความจริงที่บ้านเนี่ยโอ้โหเก็บสุนัขจรจัดมาเลี้ยงเนี่ยมีอยู่ยี่สิบเอ็ดตัว

ตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างของนายจิรวัตรขึ้นมานะครับ
เจ้าหนูหลิงมันก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเจ้านายมันเสียชีวิตแล้ว
มันก็ยังเดินวนเวียนอยู่แถวร่างเจ้านายที่นอนอยู่ตรงนี้ไม่ห่างเลยนะฮะ
แม้ท่าทางมันจะหวาดกลัวผู้คนเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แต่มันก็ไม่ห่างเลย พยายามวนเวียนอยู่แถวร่างของเจ้านายของมัน
น้องชายไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ เพราะว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นว่า
พี่ก็ไปอยู่แถวฝ่ายลงไปในน้ำแล้วก็เดินอยู่แถวขอบปูนแถวนั้น
คาดว่าพี่น่าจะเมานะครับแล้วอากาศก็เย็นจัด
ตอนที่ลงน้ำไปหาปลาอาจจะช็อกช็อกแล้วก็เลยจมน้ำไปเลย
ไม่มีใครช่วยนะครับเดี๋ยวจะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
ก่อนจะมอบให้ญาติญาตินำร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไป อืมส่วน